เชื่อของคุณแม่ท่านหนึ่งที่เชื่อว่าการที่เอาทองหย่อนลงไปในน้ำแช่ไว้แบบนั้น
และเอาน้ำที่แช่ทองไปให้ลูกกิน
เนี่ยเขาแช่ในขวดนมแบบนี้ถ้าอยู่ในขวดนมแสดงว่าต้องเป็นทารก
ใช่ค่ะน้องคนนี้ที่ต้องดื่มน้ำแช่ทองคำเป็นทารกอายุสามเดือนเท่านั้นเอง
โดยคุณแม่ให้เหตุผลว่าถ้าลูกดื่มเข้าไปแล้วเนี่ย
คือเราก็ไม่มั่นใจว่ามันคือศาสตร์ไหนเนอะ
ที่คุณแม่ท่านนี้เขาเอาข้อมูลมามาโพสต์แบบนี้นะ ใช่ค่ะ
คุณแม่โพสต์แล้วก็ระบุนะคะบอกว่าเป็นความเชื่อโบราณของจีน
ภาพก็มีทั้งภาพเด็กมีทั้งทองคำอยู่ในขวดนม
มีทั้งภาพที่คุณแม่กำลังอุ้มเด็กเนี่ยนะคะแล้วข้อความที่คุณแม่ระบุไว้
ขออนุญาตอ่านแบบนี้เลยนะคะทารกแรกเกิดถึงสามเดือน
ให้กินน้ำแช่ทองคำเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นต่างหูก็ได้
หรือถ้าไม่มีทองคำใช้เหรียญสลึงหรือเหรียญห้าสิบสตางค์ที่มันมีสีทองอะ
แช่ลงไปแล้วให้ลูกดื่มอันนี้น่ากลัวสุดเลยนะ
เหรียญนะคะถ้ามันมีความสกปรกด้วยนะคะเหรียญนะคะเป็นโลหะหนักด้วย
ผ่านการจับของคนมาไม่รู้กี่มือนะ ใช่ค่ะโพสต์นี้พอถูกเผยแพร่ออกไป
ก็คืออยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาแชร์ของคุณแม่ต่อไงคะไม่มีใครเห็นด้วยหรอกค่ะ
กับการกระทำแบบนี้นะคะโดยบอกว่าสงสารเด็กเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
เวลาจับอะไรยัดเข้าปากเขาเขาก็ดูดกินเลยอะครับ
แล้วเนี่ยถ้ามันเป็นอันตรายเกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่นั่นแหละจะเสียใจเนี่ยนะคะ
ถูกแชร์ในดราม่าแอดดิกด้วย พอดีพอดีค่ะ
เขาเป็นอดีตหมอด้วยประจำโรงพยาบาลเกาะลันตา
รู้กัดรู้จักกันในนามจ่าพิชิตเขาเห็นข้อความนี้แล้วเห็นโพสต์นี้แล้ว
เอาไหนตัวเองเป็นหมอให้ความรู้เลยละกัน
เกี่ยวกับเรื่องทารกแรกเกิดจนถึงอายุหกเดือนคุณหมอท่านนี้นะคะ
บอกว่าไม่ควรให้กินน้ำนะให้กินแต่นมก็พอ
เพราะการกินน้ำจะทำให้เด็กกินนมได้น้อยลงอาจจะขาดอาหารได้
น้ำหนักเด็กก็จะน้อยด้วย และถ้าน้ำไม่สะอาดก็หมายถึงเรื่องเนี้ย
ถ้าแช่ทองลงไปถ้าน้ำไม่สะอาดเด็กจะท้องเสีย
และถึงขั้นติดเชื้อในลำไส้มันถึงชีวิตได้นะคะ
คุณหมอเตือนออกมาแบบนี้เลยนะคะและที่สำคัญค่ะการแช่
การดื่มน้ำแช่ทองคำไม่ได้ทำให้ผิวพันธเปล่งปลังแต่อย่างใด
เพราะทองคำมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดสีผิวหรือเมลานีนนั่นเอง
จริงทองคำมันไม่ได้มีคุณประโยชน์ทางโภชนาการเลยนะ
ไม่ได้มีคุณค่ากับร่างกายว่าเออกินไปแล้วมันจะมีวิตามินทำให้หน้าขาวอะไรแบบนี้
ก็ไม่มีนะ ใช่ เคยได้ยินแต่ว่ามันอยู่ในเครื่องสำอางเคย
พอกหน้า ทองคำแปะ พอกหน้าอย่างเงี้ยเข้าใจได้เพราะมันอยู่ภายนอกไม่ได้ทานเข้าไปใช่ไหมคะ
แล้วมันย่อยได้เหรอกรดตัวไหนย่อยทองคำเนี่ยใช่ไหม
มีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเขาบอกว่าทองที่เราอาจจะเคยเห็นประดับหน้าเค้ก
ประดับหน้าขนมไทย เออ ทานได้ เพราะว่ามันอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เค ช็อกโกแลต อันนั้นทานได้
และเขาก็เตือนด้วยนะถึงมันจะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เค
ก็อย่าไปรับประทานเยอะลักษณะเหมือนขั้นเอ่อ
แทะกินเหมือนแท่งช็อกโกแลตเนี่ยไม่ได้
ทั้งนี้ก็เพื่อความสวยงามเท่านั้นค่ะ นะฮะโอ้ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดของคุณแม่คนนี้ว่าเอ๊คุณแม่ต้องเช็คสุขภาพคุณแม่เองด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ว่าเออไม่ควรจะให้ลูกทำแบบนี้น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วง